กลับมาดูบรรยากาศของแม่ของคลับกันบ้างนะคะคุณผู้ชม
ก็ประกาศศักดาการเป็นเจ้าอาเซียนนะคะ หลังจากที่ได้เอาชนะเบิงเกตอังกอร์ตัวแทนจากกัมพูชาไปได้ค่ะ
ติดตามบรรยากาศสดๆจากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสนามสุพัชลาไสยค่ะ
เอาชนะเบิงเกตอังกอร์ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและยังเป็นแชมป์ที่สี่ในปีนี้ของทีมปราสาทสายฟ้าด้วยครับ
การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบห้า นะครับ แข่งขันกันที่สนามสุพัชลาไสยครับ
ลงพบกับเบิงเกดอังกอร์ครับทีมแชมป์ลีกจากกัมพูชา
โดยเกมนี้มีแฟนฟุตบอลเข้าชมเกมมากถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนโดยประมาณ
พร้อมทั้งส่งเสียงเชียร์อย่างตื่นเต้นตลอดเกม
ขณะที่กองเชียร์ของเบิงเกดอังกอร์นั้นก็เข้ามาชมเกมการแข่งขัน
ถึงประมาณ สองพัน คนเลยทีเดียวครับ
ครึ่งแรกเป็นบุรีรำที่มีโอกาสได้ประตูขึ้นนำหลายครั้ง
แต่ว่ากองหลังและการประสานงานของทีมเบิงเกตอังกอร์นั้นทำได้ดีนะครับ
จังหวะที่น่าจะเป็นประตูเนี่ยอยู่ในนาทีที่ ยี่สิบแปด นะครับ
แต่ว่ายังแต่ว่ายังไม่ผ่านในทวารของเบิงเกตอังกรนะครับ
สกอร์ในครึ่งแรกครับทั้งคู่ยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
จากนั้นครึ่งหลังนะครับบุรีรัมย์ปรับทัพด้วยการส่งอนาวินจูจีนลงสนาม
รวมไปถึงอุ้มธีรทรบุญมาทันนะครับ
กระทั่งนาทีที่ หกสิบแปด ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็มาได้ลูกโทษที่จุดโทษนะครับ
โดนชนโสธีรัตน์ทำฟาวในกรอบเขตโทษครับ
ประกันหลังตัวเก่งที่สร้างสถิติเป็นกองหลังที่ยิงประตูให้บุรีรัมย์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับ
สังหารไม่พลาดครับทำให้บุรีรัมย์นั้นขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
เวลาที่เหลือนะครับบุรีรำรักษาสกอร์นี้ไว้ได้นะครับ
รับถ้วยแชมป์พร้อมเงินรางวัล เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองล้านเจ็ดแสนบาทครับ
ขณะที่เบิงเกตอังกอร์รองแชมป์นะครับได้รับเงินรางวัล ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนบาทครับ
พัน เหรียญสหรัฐหรือประมาณ หนึ่งแสนแปดพัน บาทครับ
สำหรับการคว้าแชมป์ที่ สี่ ในปีนี้ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
ทำให้พวกเขากลายเป็นสโมสรที่ห้าของโลกครับ
ที่คว้าสี่แชมป์ต่อหนึ่งฤดูกาลนะครับ
แล้วก็เป็น สี่ แชมป์ต่อหนึ่งฤดูกาลครั้งที่
ต่อจาก สี่ สโมสรอย่างซานโตสจากบราซิลนะครับ
ซึ่งนั่นก็ทำให้บุรีรัมยูไนเต็ดกลายเป็นทีมที่ห้าของโลกนั่นเองนะครับ
ที่คว้าได้สี่แชมป์สองครั้งในหนึ่งฤดูกาลครับ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่สนามสุพัชลาศัยในขณะนี้นะครับ
แล้วติดตามการถ่ายทอดสดฟุตบอลดีๆนะครับ
รวมถึงการถ่ายทอดสดกีฬาดีๆทางไทยรัฐทีวีได้
ทั้งตลอดทั้งปีนี้รวมไปถึงในปีหน้าด้วยครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสนามสุพัชลาไสยครับ